ทีนี้มาดูเรื่องนี้หน่อยน่าตกใจมากเลยคุณผู้ชม

ครูพระคนหนึ่งอายุยี่สิบเก้าปีเท่านั้นค่ะ
พฤติกรรมคือไปอาณาจารย์เด็กค่ะเด็กนักเรียนชั้นม
วิธีการคือให้น้องวีดีโอคอร์
วีดีโอคอลมารูปลามกอนาจารย์

นาจารย์ตัวเองแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมส่งไปให้เด็กนะคะ
แล้วทำแบบนี้ตั้งแต่น้องอยู่ปหกอะ
น้องเป็นนักเรียนชั้นปหกก็คือตอนนั้นปีหก๒

จนกระทั่งน้องเรียนมสองก็ยังทำพฤติกรรมแบบนี้
สุดท้ายแล้วคืออะไรไหมคะน้องไปบอกผู้ปกครองไปบอกคุณป้าของน้อง คุณป้าทนไม่ไหวค่ะพาน้องไปที่ศูนย์ทนายความและ
ทนายพาไปแจ้งความล่าสุดเมื่อวานนี้
จับกลุ่มครูหื่นคนนี้ได้แล้วนะคะ
หุ่นคนนี้ชื่อว่าทิติคชรินอายุยี่สิบเก้าปี
นี่ค่ะผู้ชายที่ใส่เสื้อสีดำแขนยาวนะคะ
เป็นอดีตครูพระศึกษาโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรี
ไปจับกลุ่มได้ที่ห้างสรรพสินค้าชื่อดังในตัวเมืองพัทยา
เล่ารายละเอียดอีกครั้งหนึ่งชัด
จะได้เห็นพฤติกรรมและผู้ปกครองที่มีบุตรสาวหรือหลานสาว

สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมคุณป้าของน้องเนี่ย
พาหลานสาวคือตอนนี้น้องอายุสิบสี่ปี
ไปปรึกษากับทนายไปปรึกษากับทนายความที่ศูนย์
ทนายความช่วยเหลือประชาชนของจังหวัดชนบุรี
แล้วสุดท้ายทนายเนี่ยพาน้องกับคุณป้าเนี่ย
ไปแจ้งความไว้ที่สพสัตหีบ
เพื่อให้ดำเนินคดีกับอดีตครูพระคนนี้
มีพฤติกรรมพฤติกรรมยังไงบ้าง
วีดีโอคอลในลักษณะเชิงลามกอนาจารย์กับหลานสาว
อันนี้ป้าเล่านะคะวีดีโอคอลเชิงลามกอนาจารย์
ตั้งแต่น้องเรียนปหกจนกระทั่งน้องขึ้นมสอง
ขึ้นมสองค่ะ สุดท้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเขาถ่ายทอดสดด้วย
ใช่ คะ เอาไว้ในกลุ่มลับ ถ่ายไปไหนวะ
เอาไปโพสต์ในกลุ่มลับนี่ค่ะคุณผู้ชม
อันนี้นี่ยังไม่จบเดี๋ยวครั้งที่แชทนี้ไปก่อนนะคะ
หลังจากที่ป้ารู้เรื่องแล้วยังไงป้าก็พาน้องไปที่ศูนย์ทนายความ
แล้วไปแจ้งความแล้วรู้ไหมคะว่าจริงแล้วครูในโรงเรียนเนี่ยก็รู้เรื่องตั้งนานแล้ว
ตอนนั้นที่ครูในโรงเรียนรู้เรื่องแล้วเนี่ยนะ
ให้ครูพระคนดังกล่าวออกโดยไม่มีการดำเนินคดีใด
มิหนำซ้ำดูแชทนี้นะคะ พอให้ครูคนนี้ออกไปแล้วครูยังมาตื้อเด็กอีกยังมาเล้าหลืออีก
เห็นไหมคะ พยายามที่จะตื้อให้น้องเนี่ยวีดีโอคอลลามกอนาจารแล้วส่งรูปโป๊กลับไปให้
นายทิติหรือว่าครูพระคนนี้อีก แต่น้องไม่ยอมค่ะน้องไม่ยอมสุดท้ายแล้วข่มขู่น้อง
จะแบล็คเมลน้องนะคะ พอจับกลุ่มตัวได้แล้วทิติยอมรับสารภาพแต่โดยดีนะคะว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
ตำรวจก็เลยนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมเบื้องต้นมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือครอบครองสื่อลามกอนาจารย์
เพื่อแสวงหาประโยชน์ในทางเพศบังคับข่มขู่ให้เด็กแสดงหรือกระทำการอันมีลักษณะลามกอนาจารย์